หวังขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตด้วยเทคโนโลยีครับ
ติดตามจากคุณจิรภาสุริสุขรายงานมาจากศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ครับ
กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บริษัทเข้าร่วมงานครั้งนี้
นอกจากนี้ยังมีภาครัฐบาลและเอกชนเข้าร่วมการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
หรือธุรกิจเริ่มใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีในการประกอบธุรกิจ
อย่างหลายธุรกิจในต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก
อย่างบริการเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน
หรือโซเชียลมีเดียต่างๆที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน
ร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐบาลและเอกชนอีก สิบเอ็ด หน่วยงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่า
ทั้งในต่างประเทศและในและในประเทศ
รวมถึงเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์
จากการที่มีนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศเข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งทุกภาคส่วนโดยเฉพาะยิ่งคนรุ่นใหม่และเยาวชนให้ความสนใจเป็นอย่างสูง
เนื่องจากเริ่มต้นได้ง่าย ต้นทุนเริ่มต้นต่ำ
มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาเป็นหลักในการสร้างธุรกิจ
และยังสามารถคิดค้นออกแบบให้สามารถทำซ้ำและขยายตัวได้อย่างไม่มีข้อจำกัดแม้กระทั่งทั่วโลก
ภายในงานยังได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน
พร้อมร่วมปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ วิสัยทัศน์และพลังสร้างชาติด้วยสตาร์ทอัพไทยแลนด์
โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการรายใหม่ทุกคนที่มาเริ่มต้นในการทำธุรกิจสตาร์ทอัพ
ซึ่งรัฐบาลให้การสนับสนุนและส่งเสริมมาโดยตลอด
ตามนโยบายประชารัฐที่มุ่งสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะในภาคของธุรกิจในประเทศไทยให้เข้มแข็งค่ะ
เราต้องใช้วันนี้เป็นวันแห่งการสร้างสรรค์ นะความร่วมมือระหว่างกันไม่ว่าจะเป็นผู้การรายใหม่ไม่ว่าจะรัฐ ไม่ว่าจะ อะไรกลุ่มธุรกิจเอกชนที่จะสนับสนุน ในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน
และด้านการท่องเที่ยวและบริการต่างๆ เข้าร่วมการเปิดบูธในครั้งนี้ค่ะ
จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ค่ะ
โดยทางภาครัฐบาลหวังที่จะให้งานครั้งนี้

และขับเคลื่อนประเทศให้มีความทันสมัยด้วยเทคโนโลยีค่ะ

รายงานจากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์